ยังมีเรื่องให้ตื่นเต้นให้ฮือฮากันอีกนะคะเป็นเรื่องราวของเสื้อค่ะ
ต้องสงสัยแน่นอนว่าทำไมมันต้องแปลกต้องฮือหาใช่ไหม
จริงแล้วจะบอกว่าที่มันน่าสนใจคือสีสันของมัน
สีสันต้องสดใสรับหน้าร้อนค่ะเพราะว่านี่คือเสื้อมัดยอมที่สำคัญนะมาจากฝีมือหนูน้อยคนเก่งคนนี้
เขาจะทำอย่างไรตามไปดูค่ะ
นี่ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูกระบวนการทำเสื้อมัดยอมที่ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
นี่หนูน้อยคนนี้คือเด็กหญิงปุริสาหรือว่าน้องยายาอายุสิบขวบเท่านั้นเอง

ใช่ค่ะแต่เขาเนี่ยนะมีความสามารถแล้วก็มีไอเดียในการทำเสื้อมัดย้อมหลากหลายสีสันหลากหลายลวดลายสุดจะแสนเก๋ไก่ไม่เหมือนใครอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังนั้น

ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามพูดคุยน้องยายา
น้องยายาบอกว่าในช่วงปิดเทอมเนี่ยไม่รู้จะไปไหน ก็เลยอะนั่งดูคุณยายเอาเสื้อผ้าเก่าในตู้มาย้อมสีด้วยการใช้เทคนิคการมัดย้อมแบบโบราณโบราณนะคุณ

จากเสื้อสีพื้นเสื้อเก่าสีไม่สดใสก็กลายเป็นเหมือนเสื้อใหม่ทันที
น้องยาย่าเห็นคุณยายทำอย่างนั้นก็เลยขอให้คุณยายช่วยสอนเทคนิคการทำผ้ามัดย้อมให้หน่อย

แล้วมันก็จะกลายเป็นเสื้อที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก
น้องยาย่าบอกว่าลวดลายและสีสันเนี่ยนะคะ
ก็มาจากการผสมสีแล้วก็มาจากการเอายางมัดเสื้อ
ลักษณะของการมัดเห็นไหมคะแตกต่างกัน
บางทีก็มัดเหมือนดอกไม้บางทีก็มัดเป็นปมเป็นก้อน
แล้วก็หยดสีลงไปเนี่ยเป็นสียาย้อมผ้าเนี่ยนะคะ
ดลงไปตามจุดต่างแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้มันแห้ง
ให้มันแห้งสักประมาณห้าถึงสิบชั่วโมง
จากนั้นเนี่ยก็นำมาล้างออก
ตอนคุณผู้ชมนึกภาพนะว่าถ้าแกะยางออกมา
ค่อยคลี่ผ้าออกสะบัดออกมาเนี่ย
มันจะลุ้นขนาดไหน และสุดท้าย นี่ มันจะเป็นวงวงงี้
แล้วแต่มัดแบบไหนไง
ถ้ามัดเป็นขดปมก็อาจจะได้วงใหญ่
ถ้ามัดเป็นกระจุกเล็กก็จะได้เป็นดอกเหมือนน้องที่โชว์
เสื้อสีน้ำเงินนี่แหละคือมีวิธีการมัดหลายแบบ
ถูกต้องพับอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ

ดิฉันเคยลองแล้วนะขยุ่มออกมาสีไหลรวมกันหมดเลย

ทำมัดยอมนี่นะคะใช่ไหม

คุณเอาผ้าสีไปปั่นกับผ้าขาว

แม่รู้สึกวันนั้นแม่จะคุยกับผมเยอะเลย

ไอ้เราก็อยากจะช่วยเด็กอะนะก็อยากจะช่วยแม่ซักผ้า
เอาผ้าสีผ้าขาวอะไรซัก ลงไปทีเดียวรวมกันหมด
คือเราไม่เข้าใจว่าการแยกผ้ามันแยกทำไม

ตอนนี้เข้าใจแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจ
แล้วตอนนี้ก็ยังเอาเสื้อเอาถุงเท้าอะไรซับรวม
ผ้าเช็ดหน้าเสื้อขาวถุงเท้า
ก็ทีเดียวไง ถึงว่ากลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มคุณแปลก
เอาคุณชนะเป็นตัวอย่างนะคะเด็ก